ว่าแล้วจัดไปเลยดีกว่านะคะกับเมนูเด็ด
อาหารสุดปังจากคนหล่อระดับพระเอกอาเล็กธีรเด

นี่เลยค่ะหนูนาผัดเผ็ดคุณผู้ชม
ความแซ่บของหนูนานะคะจริงถ้าตัวเองเป็นคนภาคอีสาน
เวลาเอาไปผัดมันแซ่บมากเนื้อมันสุดยอดจริงนะคะ
บอกเลยนะคะเมนูนี้ก็คือหนูนาผัดเผ็ดอาหารป่าสุริตของคนรัก

หลายคนได้ยินชื่อแล้วน้ำลายสอนะคะหลายคนร้องอุ้ยกินได้หรือเปล่า

คุณผู้ชมดูเอานะขนาดพระเอกยังไม่ไหว
อเล็กธิรเดชนะคะยอมไม่ยอมแพ้นะคุณผู้ชม

เนี่ยทานเข้าไปแบบนี้นะคะยังบอกว่าแซ่บแค่ไหนผมก็
สู้ สู้นะเออ สังเกตนะคะ
เหงื่อค่ะเหงื่อของพระเอก

ผลักเหงื่อท่วมตัวแบบนี้เลยนะคะ
สำหรับเมนูนี้นะคะอเล็กเขารีวิวให้แบบปังว่าอร่อยสุด
หนูนามาแบบสับละเอียดไม่เหลือร่องรอยนะคะ
ผัดข้าวพริกสีเข้มแบบสะใจแบบนี้เลยอะ

มันได้อารมณ์เหมือนแบบปลาดุกฟู
ไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นสาบใด

แต่ว่ามาถึงถิ่นแล้วสักหน่อย
เหมือน ปลา ปลาดุกฟูอะ
ไม่มีกลิ่นเลยนะไม่มีกลิ่นไม่ดีเลย

Texture เขามีความแบบกรุบๆอะ เออ ไม่น่ากลัวคุณผู้ชม อุ้ยกินได้อเล็กเขายืนยันแล้ว เออ ค่ะ ใช่ค่ะ ระหว่างที่เราดูเมนูหนูนาผัดเผ็ดนะคะ เราก็เหลือบไปเห็นอเล็กเหงื่อแบบพลักเลย อะ แล้วแบบแกะ แตก เนาะ
กระดุมด้วยเราแบบเอ๊ะใจสั่นยังไงนะ เขาร้อน หิวอะไรอะ ก็คือว่าอร่อยไปหมดเลยนะคะ อีกนิดหนึ่งเห็นใบ ตรงกระท่อมได้ไหมคะเนี่ยค่ะจะเอาใบคาน้ำมาทาแล